ที่ข่าวร้อนเผือกร้อนค่ะ

ไม่ใช่การแต่งครั้งที่สองแต่เป็นการหย่าครั้งที่สองค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนก็ได้ไปสัมภาษณ์ในงานนี้แหละนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
แต่ปรากฏว่าคือตอนนั้นก็เอาพูดตรงสัมภาษณ์ขำ
เลิกจริงนั้นคือมันมันสอกเขาว่าจะ ห่าง

ใช่นะคะห่างกันมาปรากฏว่าล่าสุดค่ะ

ก็เป็นคุณบุ๋มนะคะใส่ชุดนี่แหละค่ะ
ชุดสีขาวไปปฏิบัติธรรมที่อินเดีย

แล้วก็ขอบอกว่าไม่ขอพูดเรื่องครอบครัวนะคะ
แต่แหล่งข่าววงในบอกว่าจริงเขาก็มีปัญหามาตั้งแต่
คุณบุ๋มปนัดดาจำได้ไหมที่ทำเรื่องของหมอที่นครสวรรค์
คือไปลงพื้นที่ช่วยเหลือเขาจนไม่มีเวลาให้สามี
ก็ทะเลาะกันบ่อยนู่นนั่นนี่นะคะ

แต่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกความรู้สึกนะคะ
ซึ่งเคลียร์กันแล้วไม่ลงตัวท้ายที่สุดก็ต้องหย่าค่ะ
แต่ว่าเราจะให้ฟังสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเขาก็เพิ่งมาบอกเมื่อวันที่เก้าวันที่สิบ

ไปฟังค่ะถึงเหตุผลทำไมพี่บุ๋มถึงต้องห่างกับแฟนนะคะ
พี่เอกรินทั้งที่หวานกันมากจริงค่ะ
ไปฟังเหตุผลก่อนหน้านี้เลยค่ะ
ก็เราก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันเรื่องนี้สักนิดนึง
มันทำให้บุ๋มก็ขอสารภาพตามตรงว่าเราทะเลาะกัน
คือยังคบกันอยู่อะนะคะ
แต่เพียงแต่ว่าคุยกันว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตที่ชอบของตัวเองดีกว่า

เพียงแต่ว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองที่ชอบดีกว่า
มันเลยจุดที่ต้องมานั่งทะเลาะ
และชีวิตมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น

แต่หนูว่าพี่งอนกันฟังแล้ว ไม่ ไม่มันเลยจุดนั้นแล้ว

จนกระทั่งมานั่งจับเขาคุยกันแล้วว่าตกลงเราจะใช้ชีวิตกันยังไง คือตอนที่สัมภาษณ์ตอนนั้นน่ะเราก็เข้าใจ get feel นะ บางคนบอก โอ้ยพี่บุ๋มแกก็ทะเลาะกับแฟนเงี้ยตลอด แต่ว่า มั่นใจนะในการ ตอบคำถาม
คือจริง ๆ แล้วก็ไม่มีใครอยากเลิกหรอกนะคะ แต่ต้อง เข้าใจเหตุผลละค่ะ แล้วก็พี่บุ๋มนะคะ จะกลับจากอินเดียประมาณวันที่ สิบห้าสิบหก ธันวาคมค่ะ ก็คงจะต้องชี้แจงนิดนึงแล้วนะคะอืมค่ะ ใช่ ส่งท้ายปลายปีกันไปเลย ค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็แล้วแต่ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ บุ๋มนะคะ